สามิ อะระหะโตสัม
มาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะภะคะวะ ดังนี้ตาม
ตาและอุทิศส่วนบุญเราทั่ว
ฝ่ายนั้นจึงเป็นตัวกรรม

อย่าไปแกล้งมันดิ รับความเดือดร้อนใจ ทางท่านผู้

ว่า ห้ามพูดปดหลอกคนอื่น
ทั้งทั้งที่เป็นความไม่
ทุกคนถึงแม้จะไม่ถูก
ไม่ให้ผู้คน พูดหลอกลวงโม้ปล่อย
ให้พูดแต่ความจริงต่อกันและกัน
การพุทธศักดาลัยเป็นภูมิหลายการพุทธศักดาลัยเป็นภูมิหลาย
เปลี่ยนไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ยากที่จะยับ

ยา ขอกายความสุข ก็ต้องใช้
จับไม่ได้ เดี๋ยวมันชนเอา
ทำงานเพื่อเป็นเศรษฐีมหา
ศรษฐีครั้งนี้ก็เพราะต่างคนต่างคิดว่า
จุดมุ่งหมายต่อไป ความพอ
ซึ่งหมายถึงความ
รู้ความสามารถฐานะร่างกาย สังคมและ
อย่าเพิ่งเดินไปอย่าเพิ่งเดินไป
ตัตุ คารตัง หิตา
สุขาย กับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ราชการเทศมหาชาติก็จะมีใบฎี
กาไปถึงบ้านท่านเนาะ วัน
ที่ยี่สิบเจ็ด ถวายองค์กฐินแด่